สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่างตั้งแต่เหนือจรดใต้
คงต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองครับมีปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามามีบท
บาทกับสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เป็น กราฟิกนะครับ
แผนที่แสดงการเคลื่อนที่ของทิศทางลมนะครับสีเขียวเหลือง
คือบริเวณที่มีกระแสลมแรงจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาบริเวณอ่าวเบงกอตรงนี้นะครับ
แต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับหนึ่งปัจจัยครับที่เข้ามามีบทบาทกับ
ฟ้าฝนเมืองไหนของเราก็คืออากาศเย็นนั่นเองครับ
ก่อนหน้านี้มาหนึ่งระลอกแล้วนะครับทำให้เกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่ช่วงวันพุธที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้นะครับ
หลังจากนี้คงจะหายหายไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้าจะมีมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่ว่ารอบนี้น่าสนใจครับการมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เขาจะไปเจอกับกระแสลมเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ
จะมีการดูดเอาฝนที่มาจากบริเวณทางตอนล่างของจีนนะครับ
ค่อยลงมาครับถ้าหากเราดูกราฟิกกราฟิกนี้จากกรมอุตุนิ
วิทยาสีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
สีเหลืองฝนตกหนักหน่อยนะครับจะสังเกตว่าอ่าวเบงกอครับ
มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวครับ และที่สำคัญตอนบนของประเทศไทยครับ
ก็จะมีกลุ่มฝนแถบสีเหลืองครับจะสังเกตว่าสองกลุ่มนี้จะเคลื่อนที่
ค่อยมารวมกันนะครับในบริเวณอ่าวเบงกอ
กลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
และที่สำคัญครับในช่วงต้นสัปดาห์กลุ่มฝนที่คุณผู้ชมเห็นสีเหลืองสีชมพูเนี่ยนะครับ
จะมีทิศทางค่อยเคลื่อนตัวกลับมานะครับในพื้นที่ภาคเหนือจะเป็นพื้นที่ที่คงต้องเตรียมรับมือกันอย่างหนักหน่วงทีเดียว
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกระจายหลายจุดหลายพื้นที่นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
จะสังเกตว่าวันนี้ครับหลายพื้นที่อากาศเย็นลงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือครับสีอ่อนลงนะครับ
ส่วนภาคอื่นช่วงกลางวันยังคงร้อนส่วนในวันพรุ่งนี้ครับก็ยังทรงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
แต่ถ้าหากไปดูในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยจะพบว่าตอนบนครับภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเย็นลงครับ
และที่สำคัญครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่างนะครับที่เกิดจากน้ำฝนที่เทลงมาอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นใครที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่ต้องเจอภัยพวกดินถล่มบ่อยคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
อันนี้คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ